แฟนคลับนะฮะก็ถึงกับเรียกได้ว่า

ก็ได้ฉายาว่าเลยนะ
สาวสุดหาแพทย์นับประพา

ในช่วงรายการตีสิบนะฮะ

ออกอากาศในวันที่ สิบหก มกราคมนะคะ
หลังจากที่โดนแซวกันมา

งานนี้ไม่เพียงเรียกเสียงกรี๊ดกราด

แต่ยังปลุกกระแสนะคู่จิ้นคู่

หลังจากที่เป็นคู่จิ้นออกมาไป
ในวันที่สิบเจ็ดนะซึ่งหลังจากวันที่สิบเจ็ด เมื่อวานนี้ เมื่อวาน
มีเรื่องให้แฟนคลับเนี่ยได้ฟินจิกหมอนเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าหนุ่มโตโน่นะเข้าไปกดไลค์นะ สาวแพทนะ ในไอจี สุดฤทธิ์ เพราะว่า อ๋ อ กดไลค์Instagram
ทั้งรูปคู่รูปแฟนคลับตัดต่อ
แท็กกันมาหาในอินสตาแกรมแบบรัวระนาวกันเลยที เดียวค่ะคุณ คะ สาวแพทก็ไม่น้อยหน้านะคะเพราะก็แอบมากดไลค์รูป โอ้ ว้า วนะ
และรูปของโตโน่ดิกันเลย

คุณแพทย์เขาก็ยิงมุกไง
เต้นโชว์อะไรอย่างนี้นะ

รักชาติให้ยืนตรงรักมั่นคงให้ยืนข้างพี่

เขาก็แซวกันเวลาออกในรายการอย่างนี้

นอกจากกตัญญูแล้วยังยัง กตัญญูแล้วก็ฮาทั้งคู่อะไรอย่างงี้ไหม น่ารัก

ยังมีคดีกับเขาอยู่นะ คุณไม่ได้ไม่ได้